ดูที่จังหวัดปฐุมธานีเกิดเหตุขโมยเงินครับ
ถูกขโมยเงินในตู้หยอดเหรียญไป

ไปทุกบาททุกสตางค์ทุกเม็ดเอาไปหมดเลย
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันนะครับ

นี่ค่ะ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะดูนะนี่เขางัดแล้วงัดแงะแล้วโอ้โหเหรียญมันร่วงตกลงมา
เขากวาดทุกเหรียญนะคุณผมถึงได้บอกว่าเก็บทุกบาททุกสตางค์จริง
จริงกรอบแล้วก็โกยเข้ามาเนี่ยค่ะ
นะฮะผู้ชายสวมฮูตเสื้อสีขาวตรงนี้นะฮะเก็บเหรียญอะนั่น
ตกอยู่ตรงนี้อีกเหรียญหนึ่งอ่าไปแล้วฮะหลังจากที่เก็บครบเรียบร้อยนะครับ
นี่ครับจริงแล้วผู้ชายคนนี้เขาขับรถกระบะมานะมาจอดหน้าร้านซักผ้าหยอดเหรียญ
แล้วก็ลงมางัดจนไอ้ฝาครอบเนี่ยมันพังมันหลุดออกมา
แต่กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ทั้งหมดนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สิบมกราคม
บริเวณหน้าหมู่บ้านไดมอนด์วิวซึ่งทำเป็นร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะฮะ
เลขที่ เจ็ดสิบสองทับหนึ่งเก้า ถนนเสมาฟ้าครามหมู่หกตำบลคูคต
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ วันนี้ทีมข่าวของเราเดินทางไป
อย่างที่เกิดเหตุครับไปพบกับนี่เจ้าของร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
เล่าให้เราฟังบอกว่าช่วงเวลาประมาณตีห้าของวันที่สิบมกราคม
เมื่อวานนี้ตอนเช้ามืดเลยมีคนร้ายเป็นชายที่ปรากฏในคลิปแหละครับ
ขับรถกระบะแบบคอกเดียวมาจอดที่หน้าร้านจากนั้นลงจากรถฮะ
เดินวนไปเวียนมาในร้านก่อนจะลงมืองัดตู้หยอดเหรียญ
อย่างที่เห็นนี่นะครับนี่เขามานั่งแบบสบายใจอยู่เหมือนกันนะฮะ
ครับผมตอนประมาณตีห้าครับครับผมแล้วคือคนร้ายอะครับ
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการงัดตู้เนี้ยครับผมซึ่งเขาก็อย่างแรกเลยคือเขาก็เอาครีมอะครับ

เท่ากับมือผมอะแป๊บเดียวเองครับแล้วเขาก็มางัดข้าง
อีกเต็มเลยแบบประมาณครึ่งชั่วโมงอะครับเสร็จแล้วเขาก็หิ้วเงินออกไปหมดเลยครับ เออนี่แหละฮะ
แล้วก็เอาเงินไปหมดเลยนะครับเงินในตู้เหรียญเนี่ย แปดพัน บาทนะคุณนะ
ทีนี้ฮะเจ้าของร้านเนี่ยก็ไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรคูคตจังหวัดปทุมธานีแล้วนะครับ
อยากให้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วนะฮะ
เพราะว่าร้านซักผ้าหยอดเหรียญส่วนใหญ่จะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กลัวว่าคนร้ายจะกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกนะครับ
แล้วก็นี่ใครจะรับผิดชอบเรื่องของตู้ที่มันพังเสียหายด้วยนะ